ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อยามที่พ่อแม่เราแก่เท่า

จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต
แต่สำหรับหัวหน้าครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
เธอต้องไปทำงานดูแลผู้สูงอายุ
ท่ามกลางความรู้สึกผิด
ที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะดูแลพ่อแม่ของตัวเอง
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ฉันชื่อชม ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ปี
ปัจจุบันนี้ฉันทิ้งพ่อทิ้งแม่ ทิ้งลูก ทิ้งแฟนไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ไปทำงานเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวค่ะ
เพราะทุกวันนี้พ่อแม่ก็อายุมากแล้ว
แม่ก็ไม่แข็งแรง เป็นโรคลิ้นหัวใจตีบ
พ่อตอนนี้ก็หูตาก็ไม่ค่อยดีค่ะ

แล้วก็มีลูกกำลังจะโตน้องมีน
ก็ต้องทำงานเป็นเสาหลักของบ้าน
ก็อยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาอยู่กับครอบครัวเป็นห่วงทางบ้าน
แต่ด้วยความจำเป็นก็ต้องอด
ทน
ไปทำอยู่ที่โบเบ๊ดูแลผู้สูงอายุด้วย

งานบ้านหนูทำทุกสิ่งทุกอย่างทำคนเดียว
พอทำงานบ้านเสร็จแล้วก็งานหลักก็คือดูแลอาม่า

อาม่าอายุเก้าสิบปีช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
หนูต้องคอยพยุงเข้าห้องน้ำ
ทำให้ทุกอย่างค่ะล้างทำความสะอาดให้ทุกอย่าง
อาม่าเป็นคนใจบุญใจดีน่ารัก
หนูอยู่ที่นู่นหนูก็รักอาม่าค่ะ
รักมากรักเหมือนแม่คนนึง
ปีนึงเขาให้กลับบ้านสองครั้ง
เคยไปทำงานนะคะไม่ได้กลับบ้าน

เฮียเขาก็ให้เงินเดือนเดือนละหมื่นห้า
แต่ด้วยความเราเป็นหนี้เฮียเขาก็หักเดือนละห้าพัน
ที่เป็นหนี้เฮียแปดหมื่นห้า
เวลาเราหาเงินไม่ทันเฮียเขาก็จะให้เงินล่วงหน้ามาก่อน
แฟนป่วยเข้าโรงพยาบาลเขาก็จะให้มา

เฮียเขาช่วยให้ก่อนแล้วก็ทำงานหักหนี้ให้เขา

ทุกวันนี้ก็เครียดค่ะเพราะตัวเองมีหนี้มีสินเยอะ

เพราะแม่เขาจะไม่แข็งแรง

เดินก็ต้องใช้ไม้พยุงช่วยเดิน

เป็นห่วงเขามากค่ะกลัวเขาจะล้ม

จักไปเหยียบพลาดยังไงรู้มันตกหล่นลงมา
หัวเข่าลอกเบิดหลานมันมาเห็นมันก็มายกขึ้น
นอกจากเป็นห่วงแม่แล้วก็ยังเป็นห่วงพ่อค่ะ
หูตาฝ้าฟาง เขาก็เดินไปทั่วค่ะไปห้องน้ำก็ไกล
ทางไปห้องน้ำมันก็ขุขะเป็นลมเวียนหัวบ่อยมาก
เคยล้มที่หน้าห้องน้ำทีนึงค่ะแต่โชคดีที่เขาไม่เป็นอะไร
ตาไปห้องน้ำแล้วก็ก้าวประมาณสักสองวา ก็เลย ตามืดร่วมปุ๊บไปเลย
เวลาว่างผมก็มาทำไม้กวาดใต้ถุนครับเขาก็มาซื้ออันละหกสิบ
ทำไม้กวาดมาสามปีมาแล้วเพื่อเสริมรายได้
แล้วอีกคนนึงที่เป็นห่วงค่ะ ก็คือแฟน

ช่วยกันทำมาหากินไปขายของอยู่ในกรุงเทพ
แต่พอป่วยเลยต้องกลับบ้านค่ะ
กลับมาอยู่บ้านก็ไม่มีรายได้อะไร
ตอนนี้ป่วย สุขภาพไม่ค่อยดี
มีทั้งปอดบวม ปอดอักเสบ ปอดติดเชื้อ
ไปหาหมอตรวจอีกก็เจออีกโรคหัวใจโต
แล้วก็บอกว่าน้ำท่วมปอด

มันจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก

ทุกวันนี้แฟนเขาก็ทำงานหนักไม่ได้

ปลูกผักกินเล็กน้อย

เขาแบกคนเดียวเนอะแดดก็ร้อน

มันมีอาการหายใจไม่ออก
ตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่รอดครับ

น้องมีนอายุเก้าขวบแล้ว
อยากให้เขาเรียนสูง
ก็จะได้มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ

อยากเรียนสูงๆ อยากเป็นหมอค่ะ
จะได้ดูแลพ่อแม่ดูแลพ่อใหญ่แม่ใหญ่ค่ะ
พอเขามีงานลำหนูก็จะไปรำ
ไปรำทีนึงหนูก็จะได้เงินหนึ่งร้อยบาท
กลับบ้านหนูก็เอาเงินไปให้พ่อกับแม่ค่ะ
เวลาแม่ไม่ได้กลับบ้านนานๆ หนูก็เป็นห่วงแม่ค่ะ

เวลาพ่อไม่สบายหนูก็พาไปห่มให้พ่อค่ะ
วันหยุดหนูก็ตามพ่อไปนาค่ะ
เผื่อพ่อเป็นอะไรไปหนูจะได้ดูแลทันค่ะ
ทุกวันนี้ได้สร้างหนี้เอาไว้เยอะ
เป็นห่วงน้องมีนกลัวจะได้เรียนไม่สูงค่ะ
กลัวจะส่งเสียน้องมีนได้เรียนไม่ดีพอค่ะ

จดหมายเขาบอกว่าปีนี้ก็ปสามแล้ว
ปีหน้าก็ปสี่พอจบปหกก็จะได้ต่อมัธยม
พอจบมัธยมแล้วก็จะได้ต่อมหาลัย
จบมหาลัยก็จะได้รับปริญญา
ได้รับปริญญาแล้วก็จะเป็นคุณหมอแล้ว
จะมีงานทำและจะเลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่

ทุกวันนี้จดหมายน้องมีนก็อยู่ในกระเป๋าสตางค์ตลอดค่ะ

มันมีค่ามากเลยค่ะจดหมายฉบับนี้
แล้วก็ทำให้เรามีแรงลุกขึ้นสู้ค่ะ
ชมก็เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่
เป็นห่วงแฟน เป็นห่วงน้องมีน

ฝนตกมาทีก็น้ำท่วม

ถ้าหมดหนี้แล้วจะไม่หนีพ่อหนีแม่ไปไหนอีกแล้ว
เราก็หวังว่าจะได้เห็นภาพ

อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้
แต่ด้วยความจนจริงนะครับคุณผู้ชม

อย่างพี่ชมนะฮะที่ทรมานหัวใจ
จากการที่ไม่ได้ดูแลพ่อแม่อย่างใกล้ชิด
แต่หัวอกของผู้เป็นพ่อและแม่

จากจังหวัดนครราชศรีมากันครับ

พี่ชมตาปั่นยายปุ๋ย
สองท่านนี้ก็อายุใกล้เคียงกับอาม่า
ที่พี่ชมดูแลอยู่เลย

ที่พ่อแม่แท้

แต่เราต้องไปดูแลคนอื่นแทน

แล้วอาม่าก็สอนตลอด

ก็บอกว่าแม่รอหนูหน่อยนะ

เหมือนอยู่กับแม่มันก็เลยอยู่ได้
อาม่าก็คิดว่าเราเหมือนลูกอีกคนนึงเหมือนกัน
ก็ขอขอบพระคุณเฮียกับอาม่าค่ะ
ที่ช่วยชมพู่เหมือนลูกอีกคนนึงค่ะ

ทำงานอยู่ที่นั่นน่ะแม่ก็สอนอะไร
แม่บอกว่าดูแลอาม่าให้ดีนะลูก
ถึงไม่ได้ดูแลแม่ก็ทำกับอาม่าดี
คิดว่าอาม่าเป็นแม่อีกคนนึง

ซึ่งมันมามันมาจากใจค่ะ
เคยน้อยใจไหมที่พี่ชมไม่ได้ปรณิบัติดูแลเราเลย

อยากให้ลูกมีเงินไปใช้หนี้เขา
จะได้อยู่กับแม่ต่อไปอีก

ตอนนั้นก็นั่งสมาธิ

อยากให้ลูกมีอยู่มีกิน

มาเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อแล้วก็เลี้ยง

น้องมินก็โตแล้วยายก็ตามไม่ทัน

คิดถึงแม่ก็นึกถึงคำที่แม่สอน
บางครั้งก็จะโทรศัพท์มาหาท่านบ้าง

เอามาค่ะเขาเขียนจดหมาย
เขาไม่ให้แม่รู้หรอกเขาแอบไว้

ทีนี้พ่อเขาไปเห็นเขาก็เก็บเอาไว้

โถแม่คุณดูนี่ขาดจริงด้วย

ตารางตอนโต คิดถึงแม่ที่สุด

ก็ได้เรียนยากขึ้นกว่าป สี่ อีก

สุดท้ายก็อยู่ในมหาวิทยาลัย อยู่อีกสามปีก็คงจะจบ
สุดท้ายก็จบ แล้วก็ได้งานทำเรียนจบจะเป็นหมอ
ได้เงินเดือนดูแลพ่อแม่และครอบครัวของน้องมีนเอง
อ่านไปแล้วก็นั่งยิ้มไป แล้วมันทำให้มีกำลังใจเหรอครับ จ้ะ ค่ะ
ทำให้มีแรง หายเหนื่อยค่ะ
เห็นความรักของแม่แล้วใช่ไหมลูกเห็นความรักของพ่อแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ ครอบครัวเนี่ยนะครับเราก็อยากให้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่พี่โทนเห็นในความจำเป็นจริงเนาะ
ที่พี่ชมจะต้องจากไป วันนี้มีอะไรที่ยังไม่เคยบอกความรู้สึกความในใจ
เชิญเลยครับพี่โทน ก็อยากจะบอกเขาว่ารักเขาเป็นห่วงเขามากๆ
ก็ไปอยู่ต่างบ้านต่างแดน ไม่ได้ดูแลครอบครัว
เวลาคิดถึงเขาก็ จะดูหน้าน้องมีน เป็นกำลังใจ
รักเขามากที่สุดเป็นห่วงเขามากมากเลย เขาเป็นผู้หญิงที่แกร่ง อดทนมาก
อะมาถึงตาปั่นบ้างตาอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบสามปีครับ ตอนนี้โรคที่เห็นชัดๆหูตึง
ครับ โอ้หนักครับ บางทีก็ไม่ได้ยินเลยนะครับ หูเป็นไง
ข้างไหนได้ยินชัดบ้างตอนเนี้ย ข้างนี้ได้ยินชัดครับ

บางทีก็ได้ยินบางทีก็ ตึงไปเลยครับ

สองคนนี้รักกันมากี่ปีแล้ว
จักจักปี เห็น นับนับไปทวน อ้าวเป็น ทหารก็

คืออยู่กินกันมาเนี่ยหกสิบปี

ไม่เชื่อ ไหน
ไหนแล้ว

ตามีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงคนนี้
ที่เราใช้ชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้
เวลาตายตาตายไปแล้ว
ก็ทางนี้ก็อยู่ก็ลูกก็เต้าไป

ครับครับนั่นแหละครับ อย่างนั้นเลย
ครับทำงานเลยครับ
พี่ชมจ๋าทุกวันนี้พี่ชมห่วงอะไรมากที่สุด
ก็ห่วงพ่อกับแม่นะคะเพราะอายุเยอะแล้ว
ก็ห่วงแฟนด้วยค่ะอยู่กันสี่คนมีแต่คนแก่แล้วก็ป่วย
แฟนก็ป่วยแล้วน้องมีนก็ยังเด็กมากค่ะ
อยากจะสร้างบ้านค่ะทำบ้านให้พ่อแม่อยู่ข้างล่าง
ไม่ต้องตะเกียกตะกายขึ้นไปข้างบนอยากมีห้องน้ำให้แม่ใกล้ใกล้
ในตัวบ้านนะคะ นี่ก็คือความหวังตั้งใจไว้เลย
อันดับแรกนะครับเห็นใจแล้วก็เอาใจช่วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องร่วมกันตอบคำถามตามกฎกติกาของเกมเรา

คุณผู้ชมครับ ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งแต่เมื่อมีภาระมากมาย
ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องแกร่งขึ้นหลายเท่าทวีคูณ
และที่เธอทำได้อย่างไม่ลดลงนั่นก็เพราะว่าความรักที่เธอ
มีต่อครอบครัวมีต่อบุปการีช่วงหน้าครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ชมพู่ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับเกมต่อชีวิตครับ
ผัดกระเพราจานใดคือฝีมือของ พี่โทน จะตอบเลยไหมเล่าโดยที่ไม่ต้องชิม